กว่า เจ็ดสิบ ล้านคนที่พร้อมส่งใจเชียร์
ร่วมฝ่าสมรภูมิบอลโลก สองพัน

ทีมชาติไทยพร้อมตอกย้ำชัยชนะให้กับทีมชาติอินโดนีเซีย
สดจากสนามอัลมักตูมสเตเดียม
วันพฤหัสสบดีที่สามมิถุนายนนี้
นัดนี้ชี้ชะตาหรือว่าต้องรออีกสี่ปี